คุณผู้ชมส่งตรงมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ

ใครที่เวลาจอดรถเนี่ยถ้าเกิดมีเบรกมือเนี่ย

เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากรถกระบะส่งของค่ะ

แต่ปรากฏว่าไม่ได้ดึงเบรกมือ
มันก็เลยไหลแต่เหตุนี้ถ้าเกิดกลางคืนนะ

คือมันไหลแล้วมันไหลข้ามถนนด้วยนะ

และนี่แม่ค้าที่ตั้งแผงขายของฝั่งนู้น
ตกอกตกใจเลยฮะ เนี่ย เออ ต้องบอกว่าหนีตายกันจ้าละวันนะคะ แล้วมันถอยมันไหลในจังหวะ
ที่ไม่มีรถบนถนนพอดี
ใช่นี่ดูนะคะ

เนี่ยรถเข็นขายของเขาจอดเข็นอยู่นะฮะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย

ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ

รถกระบะส่งของลักษณะตู้ทึบคันนี้เนี่ย

นั่งอยู่ด้านคนขับนะคุณ
ไม่มีใครอยู่ในรถ ไม่มีใครอยู่ในรถค่ะ

คทาธรหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะ

ร้านค้าแผงลอยที่ขายขนมรังพึ่ง
ร้านค้าได้รับความเสียหายนะคะ

แต่ไม่มีคนขับขี่อยู่ในรถนะคะ แล้วเครื่อง
ก็ไม่ได้สตาร์ทด้วยแต่เปิดไฟขอทาง

ชื่อว่าคุณสุนันศรีเพชรอายุหกสิบสี่ปี

หนีตายให้ฟังนี่ค่ะคุณป้าสุนันนะ
คุณป้ายังพอจะหายตกอกตกใจแล้วบ้างนะ

ฉันกำลังยืนขายขนมรังพึ่งอยู่
แต่ก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมมีรถพลิกอัพคันนี้
ถอยข้ามฝั่งมาแบบรวดเร็ว

รถกระบะเนี่ยก็ชนเข้ากับเตาปิ้ง

ร้านกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางเลย

รถกระบะคันนี้ถูกเบรกด้วย
ริมฟุตบาทค่ะคุณป้าสุนัน

พอจอดสนิทเท่านั้นแหละค่ะก็ไปมอง
ด้อมมองดูหน่อยซิเอ๊ะคนขับทำไมไม่มี

ก็เลยคิดว่าคนขับเนี่ย

ก็เลยทำให้รถไหลข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ

รุนช่องที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุการณ์นี้ฟังเสียงคุณป้าสุนันหน่อยค่ะ

รถมันไหลมาจากฝั่งนู้น
อีกฝั่งถนนเลยเหรอ

มาแบบเร็วเลยอะมาเลยอะ ยายก็กำลังปิ้งขนมอยู่ ไหลยาว
ยายก็โดดออกไป

ป้าบอกยังดีที่เห็นมันไหลมานะ

คือคิดดูถ้าป้ายืนหันหลังให้รถเนี่ย
มันมาชนป้าอัดกับรถพ่วงของป้าเลยนะ

อีกหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของรถพ่วงข้าง

แต่พอออกมาเอ้ารถของตัวเองโดนชน

ตกใจมากก็พยายามตรวจสอบ

ก็พยายามที่จะติดตามเจ้าของรถ

บอกว่าขับรถมาจอดไว้
ห้างฝั่งตรงข้ามแต่ด้วยความรีบอะค่ะรีบไปส่งของ
ตอนนั้นการจราจรก็ติดขัดแล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบว่าใส่เบรกมือหรือเปล่า
แต่บริเวณดังกล่าวคือลักษณะทางกายภาพของถนน
มันเป็นทางสูงค่ะลักษณะเป็นเนิน
ไงก็เลยทำให้รถไหลข้ามฝั่งมาแบบนี้

ถนนเห็นมันเรียบหรือว่าไม่ได้ดูเป็นเนินแบบนี้

ใช่คือบางครั้งดูด้วยตาเปล่ามันสังเกตไม่เห็นหรอกค่ะว่าเป็นเนินหรือเปล่า

ว่ามันเอียงกี่องศาเราไม่รู้หรอก
แต่อันนี้พิสูจน์แล้วว่ามันเอียงมันเป็นเนิน

ก็นอกจากจอดแล้วใส่เกียร์พีแล้วนะ ครับ
ก็เบรกมือ ค่ะ และเอากุญแจออกด้วย